ด้วยเรื่องของครูปรีชาก่อนกันแล้วกันนะครับ
เมื่อวานนี้ครูปรีชาซึ่งมีคดีหวยสามสิบล้านที่กาญจนบุรีอยู่กับหมวดจรูนเนี่ย
บอกว่าไม่ได้ถูกสั่งย้ายนะ
แค่ถูกสั่งให้ไปช่วยงานค้างเก่า
ใช่บอกว่าไม่ได้ใช้คำว่าไปช่วยราชการนะ
ถ้าช่วยราชการเหมือนโดนเด้งโดนย้าย
ถูกสั่งให้ไปปฏิบัติราชการไปทำงานค้างเก่าที่มันค้างอยู่ให้มันเสร็จ
เรื่องเศรษฐกิจเขตเศรษฐกิจพิเศษอะไรเนี่ย

แต่ในขณะเดียวกันครูปรีชาก็ไปยื่นร้องขอความเป็นธรรม
กับทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาในพื้นที่ของเขา

ไปบอกว่าอ๋อทำไมตั้งคณะกรรมการสอบครูปรีชาเนี่ย
ไม่เห็นเรียกครูปีชาไปให้ชี้แจงข้อเท็จจริงเลย
อันนี้คือในมุมของครูปรีชานะ
ครูปีชาบอกว่าที่ไปตั้งกรรมการสอบ

ข้อมูลที่ว่าถูกแจ้งถูกแจ้งข้อหาถูกหมายจับ
เรื่องไปแจ้งความเท็จไปกลั่นแกล้งอะไรเขาเนี่ย
คดีทางชั้นศาลเนี่ยมันเปลี่ยนไป
ใช่ครูปรีชาก็บอกว่าคดียังไม่ถึงที่สุดเลย
เขาก็ยังถือว่าบริสุทธิ์อยู่
คณะกรรมการมาสอบวินัยอะไรครูปรีชาเนี่ย
ไม่เห็นเรียกครูไปให้ข้อมูลเลยด้วยซ้ำ
วันนี้ลองฟังจากทางกระทรวงศึกษาธิการ

เพราะว่าวันนี้ทางนายสมศักดิ์ดนประสิทธิ์นะครับ
ท่านเป็นรองเลขาธิการสภาการศึกษา
ตอนนี้ปฏิบัติหน้าที่เลขาธิการคุรุสภาอยู่ เปิดเผยบอกว่าวันนี้มีการประชุมคณะกรรมการคุรุสภากัน แล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนายแพทย์ธีรเกียรติเจริญเศรษฐศิลป์

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนี่แหละ
ที่นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์

หนังสือเพื่อขอให้พิจารณามีคำสั่ง
ในการดำเนินการพักราชการนายปรีชาไคร่ครวน
ครูโรงเรียนเทพมงคลรังศรีที่กาญจนบุรี
เพราะเป็นผู้ต้องหาในคดีหวยสามสิบล้านกาญจนบุรี
ที่ถูกออกหมายจับเรื่องไปให้การเท็จไปกลั่นแกล้งอะไรเขาอย่างนี้นะครับ
ทางปฏิบัติหน้าที่เลขาธิการครุสภานายสมศักดิ์ดลประสิทธิ์บอกว่า
วันนี้ก็เลยรายงานให้กับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้รับทราบ
ผลการสืบสวนข้อเท็จจริงกรณีของครูปรีชา
เบื้องต้นคณะกรรมการสืบสวน สรุปผลว่ามีมูลผิดจัญญาบันวิชาชีพครูนะฮะ
คณะกรรมการสืบสวนสรุปผลว่ามีมูลผิดจัญญบันวิชาชีพครู
ซึ่งขั้นตอนจากนี้ไปก็จะเสนอให้คณะกรรมการมาตรฐานวิชาชีพ
หรือกมวพิจารณาพักใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครู
เพิกถอนใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครู
แต่ทีนี้มันก็มีปัญหาอยู่ขยักหนึ่งคุณเขียนมาสอน
เพราะว่ากมวคณะกรรมการมาตรฐานวิชาชีพเนี่ย
ตอนนี้อยู่ในช่วงศูนยากาศไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้
เนื่องจากเขาต้องมีบุคคลที่มีตำแหน่งต่างมาอยู่ในคณะกรรมการนี้
แต่บุคคลเหล่านี้ตามตำแหน่งนะฮะ ยังไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้
เนื่องจากมีคำสั่งของหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ
คอสชให้มีการสัญหากันอยู่
ทั้งเลขาธิการครุสภาเลขาธิการคณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา
แล้วก็ตำแหน่งผู้อำนวยการองค์การค้าของสกสค.
เมื่อมีปัญหาตรงนี้เพราะฉะนั้นสำนักงานเลขาธิการคุรุสภา
เดี๋ยวจะส่งเรื่องของครูปรีชาไปยังคณะกรรมการกฤษฎีกา
คณะกรรมการกฤษฎีกาก็คือที่ปรึกษากฎหมายของรัฐบาล
กระทรวงต่างมีปัญหาเรื่องข้อกฎหมายว่ามันติดขัดยังไงเนี่ยต้องไปถามกฤษฎีกา
ทางเลขาธิการครุสภาจะให้กฤษฎิกาช่วยให้ข้อคิดเห็นว่า
แล้วพอมันเกิดปัญหาแบบนี้เนี่ยต้องส่งเรื่องของครูปรีชาไปยังคณะ คณะกรรมการกมวนะฮะ
เพื่อให้พิจารณาเนี่ยแล้วไม่มีกรมวเนี่ยจะทำยังไงนะครับ
ซึ่งครูรุษภาจะได้ไปหาทางแก้ไขต่อ
อาจจะต้องขอให้ทางกฤษฎีกาช่วยชี้มาว่าจะให้ดำเนินการอย่างไร
เผื่อมันจะมีกรณีปัญหาอื่นเพิ่มเติมเข้ามาด้วยนะ

เลขาธิการครุษภาก็ยืนยันว่า
ผลของการสอบสวนของคณะกรรมการสืบสวนเนี่ย
สรุปว่าครูปรีชามีมูลผิดจัญญบันวิชาชีพครู

ดังนั้นที่ครูปรีชาออกมาบอกว่าไม่ใช่ไม่ได้โดนย้าย
มันก็พูดแบบนั้นก็ไม่เต็มปากสิ
ก็เป็นสิทธิ์ของท่านเป็นมุมมองของท่านที่ท่านมอง
แต่ว่าก็เป็นสิทธิ์ของเขาอีกเช่นกันที่จะไปยื่นร้องขอความเป็นธรรม

เรื่องจากทางเขตพื้นที่การศึกษา
ไปที่จังหวัดเนี่ยไปถึงครูรุษภาแล้ว
แต่ในอีกมุมหนึ่งก็คือทางจังหวัดเนี่ยเขาจะประชุมกันอีกทีนึงก็

เพื่อจะเอาเรื่องเข้ามาว่าตกลงจะไปถึงขั้นสอบวินัยร้ายแรงหรือเปล่า

เบื้องต้นตอนนี้ก็คือไม่ได้สอนก็ไปปฏิบัติราชการอยู่นะคะ